คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นดราม่านี้หน่อยค่ะ
มันเป็นดราม่ากับพ่อค้าที่เขาขายของอยู่ตามสี่แยกใช่ครับ

พ่อค้าเองก็ต้องงัดกลยุทธ์ในการขายมา
พ่อค้าคนนี้เขาใส่ชุดไดโนเสาร์แล้วก็ไปขายของ
แต่ปรากฏว่ามีคนไปร้องกับตำรวจนะคะ
คุณไดโนเสาร์เนี่ยหงอยเลย

โนเสาร์สองตัวเดินตามตำรวจต้อย

นี่ดูสิคุณท่าทางเขาแบบนี้เนี่ยนะ
ซึ่งไดโนเสาร์เดินคอตกมาเนี่ยเอาจะโดนตำรวจจับไหมอะ

เพราะอะไรรู้ไหมพอถอดชุดไดโนเสาร์ออกสักพักนึงเนี่ย
นี่คอตกจริงอันนี้ต้องเรียกว่าคอตก
มันเหี่ยวตกลงมาแบบนี้เลยค่ะ
มีคนเนี่ยไปบอกตำรวจว่า

ขนมอยู่ตรงแยกหัวถนนที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ย

ใช่ค่ะทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยต้องลงพื้นที่
แล้วก็ไปชี้แจงไปคุยกับพ่อค้านี่แหละ
แหมชุดไดโนเสาร์ที่เขาใส่เนี่ยคุณผู้ชมก็เห็นตัวเขาไม่ได้ใหญ่ไง
แต่ชุดไดโนเสาร์แล้วมันมีลงมีลมมันดูพองแบบนี้ค่ะ
คือจริงตำรวจก็ไม่ได้ว่าอะไรมากนะตำรวจบอกว่ามันอันตรายจริงเนี่ย
เวลาที่จะหลบรถหลบรามันเดินเหินยาก
แล้วถ้าพวกคุณไปสะดุดล้มเนี่ยรถทับเขาให้นะ
ใช่นี่ตอนที่นักข่าวไปดูเขาก็ลองใส่ให้ดูเลยนะว่าเป็นยังไง
เคลื่อนไหวช้าบางทีความคล่องตัวในการที่จะหลบรถเนี่ยมันก็มีน้อย
อีกอย่างหนึ่งพอมันมาบังทัศนวิสัยคือเอาง่ายมันมองไม่ค่อยจะชัดนะคะ
ก็เลยกลัวว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุ
แม้ว่าจะเป็นกลยุทธ์เรียกความสนใจได้ดีนะ
ใช่ค่ะแต่ทำยังไงตำรวจก็เลยต้องว่าเก่าตักเตือน
แล้วก็ต้องแบบมาดูซิจะมีวิธีการขายของยังไงที่มันปลอดภัยกว่านี้ไหม
เอ็นดู หลายคนเห็นคลิปแบบนี้เอ็นดูไดโนเสาร์

ไปคุยกับคุณเอกดากี้อันนี้เป็นฉายาของเขานะคุณเอกสิทธิ์หนำข้อ
นี่พาไปดูเลย พาไปดูชุดไดโนเสาร์เท่าที่มีทั้งหมด นี่
ถูกต้องแล้วก็ลองใส่ให้กับนักข่าวดูด้วยนะ
ตอนที่คุยกับเราเนี่ยเขาก็หงอยนิดนึงเขาก็บอกว่ามันก็อันตรายจริงแหละ
ขณะผมเดินอะผมก็เดินลำบากมันพองลมด้วยแต่ที่ผมต้องทำเนี่ย
ผมทำเพื่อหาตังค์มามาใช้กินใช้จ่าย เนี่ยแล้วผมจะเอาไดโนเสาร์เหล่านี้เหี่ยวเหี่ยวแล้วไปไหนดี
คือคือคุณเอกดากี้เนี่ยเขาบอกแบบนี้แต่ก่อนนะเป็นฮือฮามาแล้วเป็นที่ฮือฮามาแล้ว
เพราะเขาใส่ชุดสไปเดอร์แมนสีแดงไปขายอยู่ตามสี่แยกขายดิบขายดี
แต่ทีนี้เจอของเสียที่เอามาขายคุณลูกค้าบอกโอ๊ยถ้าเจอสไปเดอร์แมนสีแดงไม่เอาแล้วไม่ซื้อแล้ว
แล้วเนี่ย ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสไปเดอร์แมนสีดำแล้วขายโรตีสายไหมโอ้โหตอนนี้กำลังดังเลยนะ

ขายดิบขายดีเหมือนกันแต่ทีนี้คนก็เบื่อแล้ว
ใช่ค่ะ แต่คุณไอ้ที่เขางัดพวก กลยุทธ์ทางการขายมานี่เขาขายได้เป็นแสนต่อเดือนเลย นี่

ทีนี้ทำไงดีไดโนเสาร์ตัวใหญ่นี้ก็ใส่ไม่ได้แล้ว

คือตอนนี้มันก็มีไดโนเสาร์แบบที่เหมือนกับเหมือนกับขี่ไดโนเสาร์อะ

อันนั้นมันจะคล่องตัวกว่าไดโนเสาร์ตัวใหญ่แบบนี้ไหม
ใช่คือเอาอันนี้สรุปแล้วนะคุณ
เขาได้รับคำเตือนจากตำรวจเพราะตำรวจเป็นห่วงเป็นใย
กลัวใส่ชุดไดโนเสาร์ตัวใหญ่นี้เดี๋ยวจะอันตราย
เขาก็เลยสั่งแล้วฮะสั่งช้อปปี้คุณ
สั่งไดโนเสาร์ไอ้ตัวเล็กที่แบบเป็นคนขี่

เป็นแบบคนขี่เดี๋ยวรอก่อนของกำลังใกล้จะมาส่งแล้ว
ถ้าของมาส่งแล้วก็ขี่ไดโนเสาร์มาอยู่กลางแยกแบบนี้
เดินเหินได้ง่ายกว่าคุณอริยาใช่ค่ะ
หรือคุณผู้ชมมีไอเดียไหมจะเสนอมาไหม
ว่าไอ้แมสคอตแบบนี้ที่มันเคลื่อนไหวได้สะดวก
คล่องแคล่วว่องวัยเอาเป็นตัวอะไรดี
สไปเดอร์แมนรัดรูปมันคล่องดี มันก็คล่อง
แต่มันแบบว่า มันเบื่อแล้วมันเบื่อแล้วไง
มันซ้ำแล้วไง เดี๋ยวรอพี่เขาเอาไดโนเสาร์ตัวเล็กมาแบบขี่
คุณผู้ชมเคยเห็นไหมที่เด็กชอบเล่นกัน ใช่
ไปเดินไปแล้วเอาไปขายของเอ็นดู เนี่ยผมเห็นภาพภาพข่าวนี้เอ็นดูมาก
จริงค่ะ ไดโนเสาร์คอตกแบบนี้นะคะ ตัวห้อยเลยอย่างนี้
คุณผู้ชมฮะแต่ว่ายังไงก็ตามตำรวจเขาต้องทำหน้าที่แหละ
เพราะว่าอันตรายจริงขายของสี่แยกแต่ก่อนเราเคยห้ามปรามและเป็นกฎหมายไว้ด้วยนะ